พี่ปนัดดาแล้วบ้านหลังนั้นน่ะอยู่กันมายี่สิบสามสิบปี
เคยคุยกันบ้างไหมหรือว่าเคยเจอเจอ

อาชีพของใครก็อาชีพของมัน นะคะ
เราไม่ก้าวก่ายหรือพาดพิงซึ่งกันและกัน
อยู่ใครอยู่มันมาตลอดนะคะ ก็

นั่นแหละสิคะไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้น อืม
วันที่ลูกปืนเข้าบ้านก็ยังเดินไปขออนุญาต
เขาเลยว่าเราขอแจ้งความ

ในพื้นที่ในหมู่บ้านในชุมชน

แล้วยังไงฮะได้ตกลงกันว่ายังไงจะ
เราจะหาทางออกกันยังไงดีหรือว่าเราจะอยู่กันยังไงดี
เขาก็มีแต่คำถามอะค่ะ
ซึ่งไม่ไม่ทราบว่าใครจะตอบได้
คือมานั่งปรับทุกข์กันคุยกันก็มีแต่คำถามอย่างนี้หรอ
ใช่ค่ะ จะอยู่กันยังไง
มันแรงขึ้นทุกวันมันหนักขึ้นทุกวัน
มัน เขาเรียกว่า เกินพิกัด
คุณมาบ้านหลังนี้คุณไปยิงหลังอื่น

คือสิ่งสำคัญก็คือต้องไปจับรถคันนั้นให้ได้ใช่ไหม
ก็ต้องไปหยุดกระบวนการนั้นให้ได้มันต้องสืบกันได้พี่ผมว่า
มันต้องมีที่ไปที่มาไม่งั้นจู่จะไม่เจาะจงมาหาเจ้าหนี้คนเดียว

ผมว่ามันต้องมีอะไรที่มันลึกไปกว่าที่เราจะรู้
คือเอาละมีปัญหากับบ้านหลังเนี้ย ชาวบ้านหลังอื่นเดือดร้อน
เอาละบ้านหลังนี้จะมาตรวจมาค้นจะเจออะไรก็ไม่รู้ก็ว่ากันไป
แต่ไอ้รถคันนี้ คือถ้าจับไม่ได้

มันก็คงรู้สึกว่าเออไปไปกราดยิงแบบนี้ไม่เห็นไม่เห็นมีใครจับได้เลย

มันก็ไม่ได้เกรงกลัวกฎหมาย
ก็ได้ใจอีกเนาะก็กลัวว่าเอ่อจะจะมายิงเล่นอีกนะครับ
คราวนี้ถ้าไม่ใช้คำว่าโชคดีถ้าใช้คำว่าโชคร้าย ตายขึ้นมา จะทำยังไงกัน อืม อย่าง
คนที่เขาย้ายไปแล้วฮะที่ว่าบ้านที่มีถังยางมะตอยอะก่อนก่อนจะไปได้คุยกันไหมอ่า

มันหอบลูกได้มันออกจากบ้านเลย ไปเลย ไปเลยค่ะ เขาไปเลย
ไม่ทันคุยเลยคือเขาไปแล้ว ไปแล้วเพราะว่าเขารู้ว่าเดี๋ยว
อาจจะต้องมีเหตุขึ้นอีก ทุกคนรู้ดีทางทางปนัดดาถึงได้
ไปร้องสายใหม่ต้องรอด ในเช้าของอีกวันหนึ่ง
เพราะรู้ว่าเดี๋ยวค่ำคืนนี้มันอาจจะเกิดเหตุรุนแรง อืม
มากกว่าเดิม แล้วไม่กลัวเหรอไปร้องอย่างนี้ว่า
ถามเหมือนลูกสาวเลยแม่ไม่กลัวเหรอแม่กลัวครับ
ถึงต้องออกมา กลัวครับ กลัวเงียบด้วย
กลัวลูกปืนด้วยออกมาก็กลัวตายด้วย
ทุกอย่างเลยครับ ก็ถึงต้องฝากเรื่องนี้กับทางตำรวจ
ทางสื่อมวลชนให้ช่วยผลักดันจับผู้ก่อเหตุให้ได้
เพราะกลัวถึงต้องออกมา ถูกต้องค่ะ กลัวค่ะ
เราอยู่ในที่แจ้งเราอยู่ในที่โล่ง เรากลัวค่ะ
แต่วันนี้ก่อนที่ไม่ได้ออกเราเราอยู่
ที่เดิมแต่ก็ยังเอาปืนยิงใส่เรา อยู่เฉยๆคุณก็ยิงออกมา
เพราะคุณมายิงนั่นแหละค่ะคุณจะมาโทษคนอื่นไม่ได้
คุณจะมาโทษว่า ออกมาทำไม มายิงทำไมครับ
ถ้าไม่ยิงพี่ไม่ออกครับ พี่ก็หากินเหมือนเดิม
ไม่ต้องมาเสียเวลาดิ้นลน หาตัวคนก่อเหตุหรอกครับ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ
แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ
และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ
แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ